ยังไม่หมดแค่นี้เราทานเมนูพื้นถิ่นไปแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวทานผัดหมี่ทานหลายอย่างไปแล้ว

ขนมที่จะพาไปทานไปธรรมดาไม่ได้

คุณพี่ที่เขาขายเขาร้องได้
แต่เขาขายอะไรแล้วทำไมร้องแรปไปดูกัน
ญมาเชิญมาเชิญมากินขนมคกฮิปฮอปกินแล้วจะเบิกบาน
กินแล้วจะเบิกบานอร่อยสถานจนพุงกางเออเออ เออเออยังร้องอีก ก็เขา

ไม่ได้ไม่ได้
สดเลยเหรอ เฮ้ยก็แรปสดสู้กับพี่เขา ไม่ต้องสู้นะเพราะว่า

จริงอาหารก็น่ากินดูขนมครกของ

ครกฮิปพอปร้านของคุณปอและคุณก้อยสองสามีภรรยาเนี่ยค่ะ

ลงอย่างเดียวนะร้องแรปด้วยทำขนมครกไปด้วยพร้อม
เห็นม่วงแบบนี้ค่ะคือแป้งมันม่วงญี่ปุ่น
เขาจะมีให้เลือกสี่แป้งสี่แบบ
มันม่วงญี่ปุ่นเป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านขนมครก

ส่วนอีกหนึ่งเมนูก็จะเป็นแป้งไมโล
แป้งไมโล เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย ถูกต้อง
ส่วนอีกหนึ่งอย่างก็จะเป็นแป้งชาไทย
ส้มหน่อยอะไรแบบนี้แล้วก็แป้งข้าวหอมมะลินะคะ
ส่วนหน้าขนมก็จะมีทั้งหมดเจ็ดอย่างให้เลือก
ครับเขาลือกันว่าอร่อยขนาดนี้เนี่ย

แต่ว่าทำไมไม่ค่อยมีคนมาต่อแถวเท่าไหร่
คือเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเขาจะเน้นขายทางโซเชียล
หรือส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยเขาก็จะสั่งมาทางไลน์
ก็เลยมีลูกค้าที่มายืนรอไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่

แต่จริงก็เห็นคนมาซื้อตลอดเวลาเหมือนกันนะคุณนะ

ใครอยากจะไปซื้อถึงหน้าร้าน
แล้วก็ไปฟังแรปสดจากคุณปอ
ก็ไปกันได้ที่อำเภอแม่ระมาทจังหวัดตากร้านนะคะ
จะอยู่ตรงข้ามวัดแม่จะราวนั่นเองค่ะ
จะกินมันม่วงหรือจะกินชาไทย
จะกินชาโคหรือจะกินอะไร
ก็ไปกินที่นี่แหละร้านที่นี่
ขนมครกฮิปพอปเอาครกฮิปพอป

หยอดหยอดหยอดเออหยอดหยอด

ยอดยอดยอดยอด มีแค่นี้แหละ เพลงเพลงมีเนื้อเดียว
หยอด หยอด ได้ตรงนี้เออ
เขาเรียกว่าเป็นท่อนฮุก
หยอดหยอดหยอดหยอด
หยอดหยอดหยอดหยอด ทั้งเพลงก็ร้องแค่นี้

ชอบพี่เขาอย่างหนึ่งเขาขายทางโซเชียลเยอะมาก
ถูกต้องก็เป็นแบบคนรุ่นใหม่ไง
ใจเวลาจะทำมาหากินหรือค้าขายอะไรอย่างนี้

หน้าร้านเขามีวิธีการเรียกลูกค้าแบบฮิปพอปฮิปพอปด้วย
ที่สำคัญก็คือเขาได้ใช้ความสามารถของเขา
ใช้ความสุขได้ร้องเพลงไปด้วยทำมาหากินได้ด้วย

แล้วก็มีหลายไส้หลายหน้าหลายแป้งใช่ไหม